สีแรกนะคะที่มีโอกาสที่จะลุ้นในเรื่องของโชคลาภ

เรียกได้ว่าดวงมาฟ้าเปิดเลยก็ว่าได้ นั้นเลยเหรอคะ
ใช่เลยค่ะเรียกได้ว่าชาวราศีสิงศ์นะคะดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วย
แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะกันเรื่องของเงินเงินทองก่อนเลย

คือชาวราศีสิงศ์เนี่ยเรียกได้ว่าจะมีกระแสเงินสดไหลเข้ามาในกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง

ยิ่งถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการ
ทำธุรกิจเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบยิ่งดีมากเลย ดีมาก
ใช่เลยค่ะเพราะว่าจะมีโอกาสทำเงินทำทองได้เยอะนะ
ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้ชาวราศีสิงศ์เนี่ย
ตั้งใจจริงในเรื่องของการวางแผนการเงิน
เก็บเงินจริงจังอย่าเพิ่งสร้างหนี้ใหม่
ก็มีโอกาสที่จะมีเงินถุงเงินถัง
มีเงินเก็บมากขึ้นอาจจะถึงขั้นแบบลงหลักปรักฐานตั้งตัวได้เลย
แต่บางคนอดใจไม่ไหวเรื่องหนี้สินนะ

เก็บเงินเก็บทองไว้แล้วอย่างนี้เรื่องของโชคลาภราศีสิงศ์เป็นไงคะ

ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าเราจัดอันดับทั้งสิบสองราศีเนี่ย ค่ะ อืม
ราศีสิงศ์เนี่ยถือว่าเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะ
ที่แบบมีโอกาสแบบมาวินมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน

แต่ว่าด้วยชาวราศีสิงศ์แต่ละคนเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาอาจจะไม่เหมือนกัน
ก็คือบางคนอาจจะทำบุญมามากบางคนอาจจะทำบุญมาน้อย
คนที่ทำบุญมามากเนี่ยก็มีแต้มต่อมีโอกาสที่จะได้โชคลาภเยอะ
ให้ชาวราศีสิงศ์ในช่วงนี้ควรจะไหว้พระทำบุญ

ใช่เลยค่ะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าไม่ได้แบบออกไปไหน
ก็คือให้ถวายน้ำพระที่บ้าน

แบบนี้ก็ได้เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยนะจ๊ะ
ราศีต่อไปที่มีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันก็คือ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าดวงขาขึ้น

อุปสรรคปัญหาในชีวิตเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินมันจะเริ่มหายไปแล้ว

นะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกันเนี่ย
คือจะหวังในเรื่องของพวกเงินเงินทองไม่ได้เลย

เพราะว่ามีในเรื่องของการใช้จ่ายเยอะเก็บเงินไม่อยู่

แต่ว่าตอนนี้อุปสรรคปัญหามันคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว

ถ้าสมมุติว่าชาวราศีกันจะหวังในเรื่องของโชคลาภ

ถามว่ามีไหมบอกเลยบอกเลยว่ามีโอกาส

มีโอกาสมากเลยนะแต่ว่าชาวราศีกันเนี่ยอย่าเพิ่งไปหวังถึงขนาดแบบเป็นเศรษฐีข้ามคืน

นะถ้าเราหวังมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะแปด

มันจะเจ็บเจ็บเป็นแผลก็ต้องกลับบ้านไปนอนเลียแผล

ทุกคนน่าจะมีประสบการณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือหวังน้อยลงทุนน้อยแต่พอตัว

ฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องดูตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ
เคล็ดลับในการเสี่ยงโชคอะคะมีไหมคะหมอ ค่ะ เออมีไหมมีไหม อ่านะคะขอแนะนำชาว ราศีกันนะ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

เพราะว่าดวงมีโอกาสได้โชคลาภจากความแบบเงียบ
ก็คือแบบเป็นความลับถึงจะได้มา
ลองดูลองดูไปปรับใช้กันดูแล้วกัน

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันก็คือ

ดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดฝัน
อยู่ดีก็ได้มาแบบงงไม่ได้ตั้งใจนะคะ
แต่ว่าชาวราศรีมีนถ้าจะหวังรวยนี่ก็คือต้องหวังจากการทำงานก่อน ทำงาน

ลักแต่ว่าเหมือนกับว่าโชคลาภเนี่ยมันเหมือนเป็นติ่งอะ

เป็นของแถมที่แบบได้มาอะไรอย่างนี้

ว่าอย่าไปคาดหวังให้มันมากมายอะไรมาก

เพราะฉะนั้นแล้วทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเหมือนเดิม
เราก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวเรามีความพึงพอใจขนาดไหนนะคะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยคือมีเคล็ดลับจะมาฝากไหม
สำหรับราศีมีนที่อยากจะเสี่ยงดวง อ่านะคะ

เราควรจะไปเสี่ยงที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ

เราก็ตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ที่วัดเลยดีไหม

คือขอให้ชาวราศรีมีนไปไหว้พระทำบุญก่อน

แล้วก็ค่อยไปจัดการเสี่ยงดวง

เข้าวัดเนี่ยก็หวังว่าจะต้องไปทำบุญเสริมสิริมงคลแหละ
แล้วมีเคล็ดลับอะไรอยากจะฝากราศีอื่นไหมคะเรื่องโชคลาภ

ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำบุญเสริมดวง
เรื่องของพวกแบบว่าโชคลาภการเงินโดยเฉพาะ

เช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้นะคะ

หรือว่าการไปไหว้พระวัดริมน้ำ

เอาล่ะคุณผู้ชมได้เคล็ดลับดีกันไปแล้วยังไง

ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ